ขั้นตอนในการที่จะเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรและรองประธานทั้งสองคนนั้นจะเป็นยังไง
เดี๋ยวตอนนี้เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ
เราทำเป็นข้อมูลให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
ขั้นตอนการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรนั้น
จะยึดข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ
โดยผู้ถูกเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งนี้
จะต้องมีเสียงสอสอรับรองไม่น้อยกว่า ยี่สิบ คนนะคะ
ถ้าหากมีผู้ถูกเสนอชื่อเป็นประธานสภาผู้แทนรัศดรเพียงคนเดียวเลย

ก็ถือว่าบุคคลนั้นจะได้รับเลือกเป็นประธานสภาได้เลยทันที
แต่ถ้าหากว่ามีการเสนอชื่อมากกว่าหนึ่งคน
ที่ประชุมก็จะต้องใช้วิธีลงคะแนนลับนะคะ
โดยการขานชื่อสอสอทีละคนเรียงตามลำดับของตัวอักษร
แล้วก็ให้แต่ละคนนั้นเขียนชื่อบุคคลที่จะเลือก
ลงในกระดาษที่จัดเตรียมเอาไว้ให้
จากนั้นก็ใส่ซองปิดผนึก
เจ้าหน้าที่ก็จะขานชื่อแบบนี้นะคะไปทีละคนทีละคน
เสร็จแล้วพอลงรายชื่อแล้วก็นำซองที่ลงรายชื่อนั้น
หย่อนลงหีบลงคะแนนที่เจ้าหน้าที่นั้นเขาเตรียมเอาไว้
แล้วก็จะมานับคะแนนโดยกรรมการตรวจนับคะแนนที่ตั้งขึ้นมาห้าคน
ซึ่งก็มาจากพักการเมืองหลักอย่างพักเพื่อไทย
พักประชาธิปัตย์พักภูมิใจไทยพักอนาคตใหม่
พรรคพลังประชารัฐพรรคละหนึ่งคน แล้วก็จะประกาศผลผู้ได้รับตำแหน่ง
นั่นก็คือบุคคลที่ได้รับคะแนนสูงสุดนั่นเอง
และจากนั้นนะคะก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการเลือกรองประธานสภาคนที่หนึ่ง
และรองประธานสภาคนที่สองตามลำดับแล้วก็ใช้ขั้นตอนแบบเดียวกัน
ซึ่งทางสำนักงานเลขาธิการสภาเนี่ยก็ได้เชิญนายชัยชิดชอบ
สสบัญชีรายชื่อพักภูมิใจไทยซึ่งอาวุโสที่สุดในสภา
มาทำหน้าที่ประธานที่ประชุมในครั้งนี้ก่อนด้วย

ประธานชั่วคราวในสภาชั่วคราว
คือตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าสรุปเนี่ยนะคะ
จากทางไทยรัฐออนไลน์ของเราก็มีการสรุปตัวเลข

ฝั่งที่หนุนเพื่อไทยตอนนี้เนี่ย

ส่วนฝั่งที่หนุนพลังประชารัฐเนี่ยคือ สองร้อยห้าสิบสาม เสียงนะคะ

แล้วก็มีข่าวมาเมื่อเช้านี้ด้วยนะคะว่า
คุณพุทธิพงศ์ปุณกันจากพักพลังประชารัฐเนี่ย
ก็เปิดเผยบอกว่าพอหลังจากเลือกประธานสภาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
จะไปเทียบเชิญพักการเมืองต่าง

ไม่ว่าจะเป็นทางด้านพักประชาธิปัตย์
ภูมิใจไทยแล้วก็พักชาติไทยพัฒนา

คือจะไปเทียบเชิญอย่างเป็นทางการ

เมื่อวานสื่อมวลชนไปตามติดอยู่ที่พักพลังประชารัฐ
แต่ปรากฏว่าทั้งหัวหน้าพักทั้งผู้บริหารพักเนี่ย

เพราะว่าสื่อก็ตีพาดหัวไปว่าเครียดหรือเปล่า
ยังไม่ลงตัวหรือเปล่าเรื่องของการร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับ